ท่านประธานสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ
ผมศาสตราศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตสองจังหวัดสงขลา พรรครวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ผมเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ในการขึ้นมาอภิปรายในการแสดงจุดยืนของเรา
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ดังนั้นเสียง ที่ผมจะส่งไป ให้กับท่านสมาชิก ที่อยู่ที่นี่และข้างนอก
ต้องเรียนแบบนี้ครับว่า ไม่ได้มีอคติหรือมีเรื่องใดๆส่วนตัว
แต่มันคือความคิดเห็นของคนไทยรักชาติรักแผ่นดิน
ที่เราจะมาบอกว่าวันนี้อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
คือความชัดเจนมาตั้งแต่เริ่มต้นว่า เราจะปกป้อง และ ดำรงไว้
ซึ่งสถาบันหลักของชาติไทย ดังนั้นเราจึงไม่สนับสนุน
พรรคการเมืองใด หรือนักการเมืองคนใดที่มีนโยบายในการแก้ไขมาตรา

ก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้ครับ สามารถที่จะพัฒนาไปข้างหน้าได้โดยไม่จำเป็น
ต้องแก้ไขมาตรานี้เลย ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยครับ
และเราไม่จำเป็นต้องมาทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
หรือต้นทุนทางวัฒนธรรมไทยที่มีมาตั้งแต่ในอดีต
ไม่มีความจำเป็นเลยครับ มากกว่านั้นครับพี่น้องประชาชน
ตัวผมเองและเพื่อนสมาชิกก็ทราบดีครับ
ว่าเราเห็นการขับเคลื่อน เดินสายพูดถึงประวัติศาสตร์
ซึ่งสร้างบาดแผล ให้กับชาติไทย
ทำให้เกิดความสงสัยเช่น เรื่องการแบ่งแยกดินแดนแบ่งแยกแผ่นดิน
ผมถามว่าสิ่งเหล่านี้ มันทำให้สังคมไทยเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่เลยนะครับ ไม่มี มีแต่สร้างความแตกแยก
แบ่งแยกคนออกเป็นฝักเป็นฝ่าย
ไม่ได้มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลย
รูปที่มีอยู่ทุกบ้าน บ้านคุณมีไหมฮะ บ้านผมมีฮะ
และผมเชื่อว่ารูปที่มีอยู่ทุกบ้านเนี่ย
ก็อยู่ในบ้านของใครหลายๆคนข้างนอก
โครงการพระราชดำริ ยกตัวอย่างหาดใหญ่บ้านผมเนี่ย
คลองลอหนึ่งคลองภูมินาถดำริ
โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทำให้เราต้องไม่สูญเสียชีวิตสูญเสียทรัพย์สิน
วันนี้นักเรียนทุน
ที่ได้รับคนยากจน
วันนี้เขายังซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ

เพราะฉะนั้นอย่าเหยียบย่ำหัวใจ คนไทยไปมากกว่านี้เลยฮะ

ไปแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนยังมีเรื่องอีก ร้อยแปดพันเก้าที่

ให้กับพี่น้องประชาชนได้
ในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
มีแต่สร้างความแตกแยก
ผมไปฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนบ้านผมนะครับ

สิบสี่ล้านเสียงพร้อมจะลงถนน
อีกยี่สิบกว่าล้านเสียงที่

ผมบอกเลยว่าก็พร้อมยอมตายถวายชีวิต

ผมบอกและเรียนตามตรงว่า
การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย

แต่ลอยล้าวลอยแตกแยกให้กับประเทศไทย

ชัยชนะบนซากปลักหักพังเนี่ย

ผมว่ามันไม่มีประโยชน์อันใด

คุณจะบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
ที่คุณได้มาหรือแม้แต่
ทั้งรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย

ในการทำลายสิ่งที่บรรพบุรุษ
เขาสร้างกันมาตั้งแต่ต้น

นี่คือประเด็น ที่
พี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอก

เพราะฉะนั้นต้องฟังด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยเสียงส่วนใหญ่

เพราะมันจะเกิดความแตกแยก
และผมคิดว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย

ทุกคนเป็นเทวดาเหมือนที่ท่านขออภัยที่เอ่ยนาม
ท่านชาดาได้อภิปรายไว้เมื่อสักครู่นี้

การที่คุณพิธา

อย่ามาโทษกกต ศาล รัฐธรรมนูญ
แต่ผมว่าเป็นที่ตัวคุณเองที่ต้อง
ตอบคำถาม สังคมให้ได้ว่า

ตั้งแต่ก่อนพรรคอนาคตใหม่เนี่ย

แล้วทำไมไม่เอาออกตั้งแต่แรกครับ
จะได้ไม่ต้องมีการอภิปราย

เลือกนายกคนที่สามสิบกันไปเลย
ไม่ต้องโทษใครทั้งสิ้นฮะ แล้ววันนี้คุณก็ต้องตอบสังคมให้ได้เช่นกันนะครับ
เพราะวันหนึ่งคุณบอกว่า เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย คุณจะแก้ไข
อีกวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณจะยกเลิก
บางวันคุณขึ้นเวทีติดสติ๊กเกอร์ บอกว่า แก้ไขแล้วเดี๋ยวค่อยไปยกเลิก
แล้วจะให้ พวกเราเนี่ย คิดยังไงฮะ
นักการเมืองที่ปากอย่างใจอย่างเนี่ย
ถามว่าพี่น้องประชาชนจะเชื่อได้หรือเปล่าครับ

และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ติดตามอยู่นะครับ
โดยเฉพาะร่างเสนอ กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ร่างมาจนไม่เหลือความคุ้มครองใดๆเลย
และไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตราหก ที่บัญญัติว่า
องค์พระมหากษัตริย์ให้ทรงดำรงอยู่ในฐานะ อันเป็นที่สักการะ
ผู้ใดจะละเมิดมิได้
ผมเกิดมาสี่สิบปีเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกับคุณพิธานี่แหละครับ
ปีผมไม่เห็นเคยโดนฟ้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลย

กฎหมายก็อยู่ในส่วนของกฎหมายไม่มีนิติสงครามครับมีแต่นิติรัฐ
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น

พรรคก้าวไกล มีการยื่น เสนอ มีนโยบาย ที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่ง
ซึ่งขัดกับ อุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งเราเห็นว่าการแก้มาต
หนึ่งหนึ่งสอง มีแต่
การสร้างความเกลียดชังและแตกแยกของคนในสังคมไทย
และกระทบต่อความรู้สึกของคนไทย
ในจังหวะที่ประเทศชาติต้องการความรักความสามัคคี
ซึ่งไม่มีประโยชน์ใดๆ
ดังนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติ
ตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยผู้ที่รักและเทิดทูนสถาบัน
จึงไม่ขอโหวตสนับสนุน
นายกคุณคนที่สามสิบของประเทศไทยชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์